ทีนี้เรื่องของบางเรื่องเนี่ยนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะ
มีปลายทางส่งกระปุกลักษณะเป็นกระปุกสีดำ
แล้วข้างในเป็นดินของประสาทเขาพนมรุ้งนะคะ
แล้วต้นทางบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ช่วยเอาดินไปคืนที่เดิมหน่อยได้ไหม
ดินเหรอ ในกระปุกแมวเนี่ยเหรอ ข้างในค่ะในกระปุกแมวเนี่ยแหละมีลักษณะเป็นก้อนดินเป็นก้อนกรวดอะค่ะ
เขาเอามาจากประสาทเขาพนมรุ้ง เขาบอกว่าช่วยเอาไปคืนที่เดิมหน่อยได้ไหม โอ้โห
เอามาจากที่สำคัญซะด้วย ใช่คือขึ้นชื่อเลยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่จะรู้ดีเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของอาถรรพ์ต่าง
แล้วหลายคนที่เอาดินเอาหินไปเนี่ยนะ ต้องเอามาคืนทุกราย รายนี้ก็คาดว่าน่าจะเจอดีเหมือนกันนะคะ ครับ
แล้วเนี่ยค่ะพอส่งมาให้เจ้าหน้าที่เอาไปคืนที่เดิมให้เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติหน้าที่แต่โดยดีนะคะ
ในการนี้เจ้าหน้าที่ได้นำดินกลับไปคืนบนประสาทเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวสบายใจได้สบายใจได้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พอโพสต์นี้มันปรากฏออกมาในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะคะมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น
ลักษณะไปในทางเดียวกัน ถึงอาถรรพ์ของปราสาทเขาพนมรุ้งที่บุรีรัมย์ตรงนี้ อืม
อย่างเช่นส่งมาคืนเป็นเรื่องปกติเจ้าหน้าที่โบราณสถานหลายแห่งจะเจอ
แต่สิ่งที่สงสัยคือหยิบดินไปทำไมตั้งแต่แรกนะ
บางคนบอกว่าอ๋อเคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะฮะแสดงว่าคนนี้ก็เคยก็ต้องเจอ
ลักษณะคือเจออะไรแน่นอนถึงแบบต้องออกมาคืนแบบนี้นะคะ
บางคนบอกว่า ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะญาติจากนครปฐมไปเที่ยว
ไปเที่ยวประสาทเขาพนมรุ้งนี่แหละแล้วก็หยิบลักษณะคือคล้ายพระกลับไปสุดท้าย

บางคนก็บอกว่าเวลาไปเที่ยวประสาทเขาพนมรุงนะ
อย่าลืมแวะไปอ่านจารึกสาบแช่งอย่าไปหยิบอะไรออกมาจากปราสาทเขาพนมรุ้ง
โรงแรมร้างกลางเมืองบุรีรำน่ะเพราะใช้ชื่อโรงแรมพนมรุ้งโดยที่ไม่ได้ขอ
สุดท้ายเจ๊งค่ะ เจ๊งเลยฮะ
ร้างเลยค่ะนะคะ แต่เรื่องแบบนี้เราจะถูกสอนตลอดนะ

ทีนี้ความอาถรรพ์ของประสาทเขาพนมรุ้งนะคะเราก็ต้องไปถามคนในพื้นที่นั่นแหละนะคะ
คุณยายคุณยายสร้อยสังกระโทกอายุแปดสิบสามปีแล้วเป็นชาวบุรีรำ
เล่าบอกว่าเมื่อตอนสาวเนี่ยแกขึ้นไปขายผลไม้ข้าวหลามที่ประสาทเขาพนมรุ้ง
ชาวบ้านเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์มากไม่มีใครกล้าลบหลู่นะคะ
เคยมีเรื่องเล่าบอกว่ามีคนมาเที่ยวแล้วนำหินกลับไป
จะเอาหินไปทำอะไรรู้ไหมไปขัดตัวสุดท้ายต้องเอามาคืน
เพราะเจอเรื่องลี้ลับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจอเรื่องอะไรนะคะ
แต่ชาวบ้านเชื่อว่าประสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
คือของงี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ ครับ ไปบวงสรวงทำดีก็ดีทำไม่ดีก็เดี๋ยวมีคนตายซะเอง เคยขึ้นไปว่าง่ายได้นี่เจ้าพ่อเรงนะ ที่เอาไปไว้ถูกี่ใคร เลขจะไหนวะ

ยังไงจักกับคนบ้านไหนยายก็ไม่รู้เลย ก็ต้องเอาหินกลับมาคืน นักโบราณคดีประจำปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ยนะคะบอกว่า
แสดงว่าคนที่ส่งพัสดุมาที่
อุทยานตรงนี้แล้วบอกว่าให้เอาดินไปคืนเนี่ยน่าจะขึ้นมา
สักประมาณช่วงมกราคมปีนี้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการบูรณะ
เห็นไหมเขาบอกว่าช่วยเอากลับไปคืนที่มีการบูรณะ
แล้วนี่ไม่ใช่เคสแรกนะคะที่ส่งกลับมาคืนอุทยานแบบนี้
ก่อนหน้านี้เจอหลายเคสมาก หลายคนส่งดินหินกลับมา ครับ
แปลว่าอะไรแปลว่าคงจะเจอดีเหมือนกัน

ใช่ค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากฝากเตือนนะคะว่าถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเนี่ย
คือดูแต่ตามืออย่าต้องไม่ต้องหยิบมาค่ะ
เดี๋ยวอาจจะเจอดีแบบนี้นะ